ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชน
รวมถึงประชาชนที่ร่วมสนับสนุน
สามารถจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้น
และผิด Antigen Test Kit ได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดแล้ว

สนับสนุนการคัดกรองผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง
เพราะชีวิตของประชาชนไม่ควรมีคำว่ารอ

เราจะยังไม่หยุดเดินหน้า
โดยประชาชนสามารถร่วมสนับสนุนได้ผ่านบัญชี
ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า

ธนาคารกรุงเทพ สาขาถนนวิภาวดีรังสิต
ประเภทบัญชี กระแสรายวัน
พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคม

และเดินหน้าฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน